คุณผู้ชมครับข่าวที่เมื่อวานนี้ที่ผมแชร์ประสบการณ์ไปด้วย
วัยรุ่นสามคนที่มาชิงพระเกี้ยวเด็กบดิน

นะครับเอาไปดูหน่อยที่เรานะครับเล่าไปเมื่อวานนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนี่
ไอ้หนุ่มพวกนี้เนี่ยใส่หมวกใส่อะไรปิดบังใบหน้าเนี่ย

เจอเด็กนักเรียนตัวโตกว่าค้ำเอาไว้
เพื่อนที่มาด้วยกันก็เลยต่อยหน้าเด็กนักเรียนไป
แล้วก็หนีไปไม่ได้พระเกี้ยวไปนะ
ที่บ้านพักแถวรามคำแหงนั่นแหละ
พร้อมของกลางมีมีดมีรถจักรยานยนต์
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ในวันเกิดเหตุ
นี่ครับคุณผู้ชมทั้งสามคนยังใช้เด็กชายอยู่ครับ

นะฮะอายุสิบห้านะครับไม่เกินนี้นะฮะ
เท่านั้นนะครับมีสองคนเนี่ยเรียนหนังสืออยู่
แล้วอีกหนึ่งคนเนี่ยไม่ได้เรียนแล้ว
ทั้งหมดรับสารภาพว่าก่อเหตุชิงพระเกี้ยวจริงครับ
อยากจะได้แบบที่ผมบอกคุณผู้ชมน่ะ
อยากจะเอาเข็มกัดไปห้อยกับโซ่

ว่ากูเนี่ยไปเอาเครื่องหมายโรงเรียนเข้ามา

อยากทำแค่นี้แหละกูอยากได้แค่นี้แหละนะครับ
เออก่อนลงมือขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน

แต่กลุ่มนักเรียนฮึดสู้ไงอย่างที่ผมบอกนะครับ
เจอค้ำเจอน้องเขาค้ำน้องตัวใหญ่ค้ำไป
ไอ้เสื้อดำแขนยาวนี้มันต่อยเลยนะฮะ
คำเพื่อนกูเหรอเนี่ยตุ้ง ป้าบเข้าไปนี่

เป็นกระบวนการได้แบบนี้นะครับ

เอารถไปชำแหละด้วยนะกลัวตำรวจจะตามตัวได้ อ๋อเหรอ

เรื่องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหาไป
ร่วมกันพยายามปล้นทรัพย์โดยมียานพานะ

เดี๋ยววันนี้จะคุมตัวไปขออำนาจศาลเยาวชน

ตรงนั้นเป็นเขตที่คนพลุกพลาด

แค่ห้าร้อยเมตรผู้ว่าว่าไง
ชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแล
ความปลอดภัยหน้าโรงเรียนให้เข้ม ข้นมาก ยิ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ เทศกิจ นะ ไม่ใช่แค่ไป ตรวจดู ทางเท้า จับแม่ค้า แล้วคุณต้อง ไปประจำ สุดเสียก็คงต้องช่วยเหลือ กันทั้งทุกระบบ ทั้งตำรวจทั้งทั้งเทศกิจ แต่ว่าอย่างน้อยเมื่อวานได้ประชุม ฝ่ายรักษา ซึ่งดูแลพนักงานกวาดถนน
สี่ยงหน้าโรงเรียนไป ดูแลความ ปลอดภัยนักเรียนโดย เฉพาะเช้า มืด นักเรียน กรุงเทพ มาเร็วนะครับเพราะ พ่อแม่ต้อง ไปทำ มาหากินต่อนะครับหลีก เลี่ยงรถติดไง พ่อแม่ บาง คนเนี่ยมาถึง ตั้งแต่ตีห้า ฟ้ายังไม่ สว่างเลยอาจจะเป็น ช่อง นะฮะ เป็นโอกาส ที่ทำให้ คนร้ายลงมือก่อ เหตุได้เอาฟัง แต่ขอให้เป็นหู เป็นตาด้วยเพราะ เขากวาดทุกถนนเขาก็จะรู้เลย ว่า จุดไหนที่ น่าจะมีความ เสี่ยงจุดไหนมีความมืดก็ให้ นอกเหนือจากดูความสะอาดแล้วให้ช่วยสอดส่องความปลอดภัยและรายงานมาที่ ส่วนกลาง ส่วนที่ต้องปรับปรุงด้วยอาชญากรรม เศรษฐกิจ อาจจะรุนแรงขึ้นคน ก็แบบเหมือนกับมี อาชญากรรมสูง ขึ้นมาอันนี้อาจจะเป็นตัวเลขอันนี้ยังไม่แน่ใจนะแต่อาจจะเป็นหลายๆเรื่องประกอบกัน
ท่านผู้ว่าหน่อย ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีในแง่ของ ก็คงต้องช่วยเหลือกันทั้งทุกระบบทั้งตำรวจทั้งทั้งเทศกิจแต่ว่าอย่างน้อยเมื่อวานได้ประชุมฝ่ายรักษาซึ่งดูแลพนักงานกวาดถนนเนี่ยซึ่งนี้จะขอให้เป็น
เป็นตาด้วยเพราะเขากวาดทุกถนนเขาก็จะรู้เลยว่าจุดไหนที่น่าจะมีความเสี่ยงจุดไหนมีความมืดก็ให้นอกเหนือจากดูแลความสะอาดแล้วให้ช่วยสอดส่องความปลอดภัยและรายงานมาที่ส่วนกลาง

คนก็แบบเหมือนกับมีอาชญากรรมสูงขึ้นมา

ในแง่ของดูแลจุดเสี่ยง

ก็ต้องไปแจ้งจุดที่เปราะบางเข้ามาครับ
พลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรี
ท่านเป็นที่ปรึกษาของท่านผู้ว่ากอทมชัดชาติเนี่ยนะ

กำชับเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับ
ให้ส่งกำลังมาดูแลนักเรียนช่วงเช้า

เพื่อให้นักเรียนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดีภาพ
แล้วก็ให้สำนักงานเขตประสานกับเจ้าของกล้องของเอกชน
ปรับองศาของกล้องหน่อยได้ไหม
สอดคล้องครอบคลุมกันในจุดอับนะครับ

ก็ต้องขอให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะครับ
พี่เทศกิจแล้วก็พนักงานกวาดถนนทุกท่านด้วย
ท่านผู้ว่าก็สั่งให้เป็นตาสับปะรด
ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับน้องทุกคนครับ

ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนคอยสอดส่องให้หน่อยก็ดีนะคะ อ่า อ่า